คุณผู้ชมค่ะเวลาเราไปขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย

ถูกต้องแต่ถ้าไม่ได้กลับไปแก้

น่ะร้อยเก้าสิบเก้าชีวิต

บอกเออก็แปลกดีนะเพราะปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีนะภาพเหตุการณ์แบบนี้นะ
พี่เคยเห็นไอ้ไก่ไก่ที่เป็นแบบปูนปั้นน่ะ

อยากรู้ว่าแก้เสร็จแล้วเอากลับไปไหมหรือว่าเอาไว้ที่นี่

ถามเขาก่อนอยากให้เอากลับหรืออยากให้อยู่ที่นี่
เออ อุ้ยผมก็ไม่รู้ว่าทางวัดเขาอยากได้กลับไว้หรือเปล่า

นี่แหละคุณผู้ชมไก่ชนตัวเป็นเลยนะคะทุกขนาด
รวมกันแล้ว๑๙๙ตัวค่ะ

เลี้ยงเพราะขนคงไม่พอ
ไปที่วัดคลองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะเอาไปแก้บนรูปปั้นไอ้ไข่
ซึ่งนำมาจากวัดเจดีที่ศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ต้นตำรับผู้ที่นำไก่มาแก้บนเนี่ยก็คือนายสรายุทธ์วงเจริญอายุยี่สิบสามปี
ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เล่าบอกว่าหลังจากที่ได้รับพรทั้งในเรื่องของงานเรื่องครอบครัว
ทุกอย่างสมหวังสิครับนะสมเร็จผ่านไปได้ด้วยดี
ก็เลยรีบมาแก้บนทันทีในวันนี้นะคะ
พร้อมกับบอกว่ามูลค่าของไก่ชนที่นำมาแก้บนครั้งนี้เนี่ย
อยู่ที่ประมาณกว่าแสนบาทเลยนะ
หลังจากทำพิธีแก้บนแล้วก็ตั้งใจนี่ก๊อฟคำตอบก๊อฟฟังนะ
ตั้งใจจะมอบให้วัดเป็นผู้ดูแลไม่เอากลับไปนะคะ
แต่ทางวัดก็แจ้งบอกว่าไม่สามารถเลี้ยงไก่ชนไว้ในวัดได้
เขาเลยต้องนำไก่ชนทั้งหมดไปแจกให้กับชาวบ้านที่สามารถเลี้ยงไก่ชนได้ต่อไป
สรุปแล้วคือไม่เอากลับแจกชาวบ้าน ทางวัดก็ไม่เอานะคะ ให้ชาวบ้านไป
บรรยากาศการไหว้ขอพรโชคลาภรูปปั้นไอ้ไข่นะคะ
เป็นไปอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเลยเห็นไหม
แต่ก่อนเป็นรูปปั้นเนอะ เดี๋ยวนี้ไก่จริงก็มา

ผมพาไปต่อที่นครสวรรค์เขามีการปลุกเสกหลวงพ่อพัฒน์รุ่นจิโกปากน้ำโพ
ค่ะ รุ่นชื่อรุ่นนะ นี่
รุ่นเขาก็ดูขังแล้วนะ นะฮะ
บรรยากาศภายในวัดห่างน้ำอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยคึกคักเลยฮะชาวบ้านพร้อมด้วย
คุณแอดคาราบาลครับหรือว่าคุณยืนยงโอภากุลนะฮะ
นำทีมผู้จัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมรุ่นจิโกปากน้ำโพ
ก็ไปร่วมพิธีบวงสวงพุทธาพิเศษวัตถุมงคลรุ่นนี้กัน
ก็มีพระเกจิชื่อดังร่วมทั้งหมดแปดรูป
ท่ามกลางการคุมเข้มเรื่องของมาตรการการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พราม

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีครับคุณแอดคาราบาลก็นำเงินสด
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ
ล้านบาทครับ พี่แอดนำเงินสดสิบล้านบาทถวายหลวงพ่อพัดแห่งวัด ห้วยด้วนนะครับ โอ้โห
เพื่อใช้สนับสนุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลหนองบัวและโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์
นุโมทนาบุญครับคุณแอด
สำหรับเหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์รุ่นจิโกปากน้ำโพนนั้น
มีการจัดสร้างมา ห้าพัน ลังรวมทั้งหมด ห้าแสน องค์
หน้าตาเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวจะคงจะมีการจะให้ชงให้เช่าหรือว่าแจกจ่ายกันก็ว่ากันไปนะครับ